ว่าช่วงต้นแบบนี้ค่ะมาดูเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งก่อน
เพราะว่าล่าสุดค่ะทางปภก็ได้ประกาศ
เขตพื้นที่ภัยพิบัติภัยแล้งเนี่ยนะคะ
ทั้งหมด สิบห้า จังหวัด หกสิบ อำเภอ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้านนั่นเอง
พื้นที่ภาคเหนือก็เป็นหกจังหวัด

พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอีก ห้า จังหวัด

ช่วงของภัยแรงก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายน
ถึงเดือนกรกฎาคม แปด เดือนนี่แหละครับ
เป็นช่วงที่ต้องระวังวิกฤตของน้ำ
ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปตรวจสอบสถานการณ์ภัยแรงในหลายพื้นที่
รวมถึงถ้าคุณผู้ชมมีรายงานเกี่ยวกับเรื่องของภัยแรง
เรื่องของการขาดแคลนน้ำปลาปลาน้ำอุปโภคบริโภค
น้ำทำการเกษตรก็ส่งไลน์มาได้นะครับ

เพราะว่าสุโขทัยเป็นหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือ
หนึ่งในหกจังหวัดที่ประสบภัยพิบัติภัยแรง

ตอนนี้น้ำในแม่น้ำยมค่อนข้างจะวิกฤต
แล้วก็บริเวณประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์
เขาบอกว่ามีปริมาณน้ำกักเก็บแค่ประมาณ สาม ล้านลูกบาศก์เมตร

อาจจะใช้ได้เพียงอีกสามเดือนเท่านั้นนะครับ
ประธานก็ต้องมีการจัดสรรน้ำอย่างเต็มที่
ติดตามรายงานสดได้จากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
รายงานมาจากจังหวัดสุโขทัยครับเชิญครับ
สถานการณ์แม่น้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยล่าสุดขณะนี้
แม่น้ำยมบางจุดเริ่มแห้งขอดแล้ว
ขณะที่ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์นะครับขณะนี้

เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคและบริโภคครับ
ปริมาณน้ำบริเวณด้านหน้าประตูระบายน้ำยม

ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
มีปริมาณกักเก็บน้ำ สี่จุดสามสอง ล้านลูกบาศก์เมตร

โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ปิดประตูระบายน้ำทั้งห้าบาน
เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค
และไม่สามารถนำน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรได้แล้ว
ส่วนแม่น้ำยมขณะนี้นะครับปริมาณน้ำเหลือน้อย
บางจุดแห้งขอดจนเห็นสันดอนทรายโผล่

แต่บางพื้นที่ของแม่น้ำที่มีประตูระบายน้ำ
และฝ่ายยางกั้นแม่น้ำเช่นฝ่ายยางคลองกระจง
ฝ่ายยังเกาะวงเกียรติยังพอมีน้ำอยู่บ้าง
โดยฝ่ายยางเหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่ใช้กักเก็บน้ำสำรอง
ไว้พื้นที่ไว้ใช้ในยามหน้าแรงนะครับของแม่น้ำยม
เพื่อนำไปใช้อุปโภคและบริโภคและการเกษตรที่ใช้น้ำน้อย

น้ำจากแม่น้ำยมก็จะไหลผ่านไปอย่างไม่เกิดประโยชน์
ออกไปสู่อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัย
อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดพิจิตรจนหมด
ปริมาณน้ำที่มีอยู่นั้นเชื่อว่ายังเพียงพอ
ต่อการอุปโภคบริโภคนะครับและจังหวัดเตรียมขอฝนหลวงมาช่วยเหลือ
หลังเกษตรกรเก็บเกี่ยวใบยาสูบในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย
เพื่อให้มีน้ำสะสมในแหล่งน้ำให้ประชาชนได้ใช้กัน
เชื่อว่าไม่มีปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำ
อีกทั้งยังกำชับให้ปภจังหวัดเร่งสำรวจพื้นที่ประสบภัย
เพื่อนำน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
ขณะเดียวกันทางจังหวัดได้ประกาศพื้นที่ภัยแล้ง
แล้ว แปด อำเภอ สี่สิบ ตำบล สองร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน นาข้าวเสียหายกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ไร่ และยังมีพืชไร่ เช่นมันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเขียว ถั่วเหลือง และอ้อยส่งเข้าโรงงาน
เสียหายอีกรวมกว่า สองแสนไร่ครับ

คือปริมาณน้ำที่บริเวณหน้าประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์นะครับ
ปริมาณน้ำที่ท่านผู้ชมเห็นนี้อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
และคาดว่าจะใช้ได้เพียงสามเดือนนี้เท่านั้นนะครับ

ไม่สามารถนำน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรได้แล้วครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุโขทัยครับ
นั่นแหละครับคุณศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกจังหวัดภาคเหนือที่ประสบภัยพิบัติภัยแรงนะครับ
แล้วก็ปริมาณน้ำจริงแบ่งเป็น๓ส่วนที่ใช้การได้
คือหนึ่งในส่วนของการรักษาระบบนิเวศ
เรื่องของการเกษตรแล้วก็สามอุปโภคบริโภค
แต่ตอนนี้การเกษตรรัฐขอความร่วมมือ
เพื่อการใช้น้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศและก็อุปโภคบริโภค
แล้วดูสภาพน้ำโอ้โหแรงเหลือเกินนะฮะปีนี้นะครับ